ด้านหลังนี่คือ แค้นเพื่อนเป็นเพื่อนกันมานะ ส่องพระดูพระด้วยกันแล้วปรากฏว่าเพื่อนไปล้อเกี่ยวกับคลิปลับของเมียเก่า คือฝั่งเมียเก่าปล่อยคลิปมานั่นแหละ อืม เออ อืม อ๋อ
พอโดนล้อแค้นใจไงเอาไม้มานะแล้วมาฟาดฟาดอย่างเดียวไม่พอเอาถุงอื้อน่ะมาเทราดมีกระทืบด้วยค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวให้ดูเหตุการณ์นี้ก่อนภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ อืมอืม
โอ้โห นอนแน่นิ่งไปแล้ว ยังซ้ำอีก ใช่ แล้ว ดูสิ คือ เหล็กตีหัวแล้วแล้วสลบตั้งแต่ตอนนั้นแล้วไง เนี่ย พอหงายมาเสร็จแล้วเนี่ยตึ้งแล้วนะกระทืบ แล้วเดินไปหยิบถุงมาถุงขาวๆน่ะ คืออื้อค่ะคุณผู้ชมเอามาเทราดตรงหน้า น้ำแข็งมันใช้คำดีนะ

ดูเบา ดูน่ารัก แล้วพี่ใช้คำว่าอะไรอะ เออ
ถ้าพี่ก็อาจจะสิ่งปฏิกูลก็ยังแย่ อุจจาระก็แย่เอออื้อแหละน่ารักดีเออเออโอเค คำนี้ซื้ออื้อ ของเสียอะไรอย่างเงี้ยนะเออ แต่
แต่เหตุการณ์มันไม่น่ารักนะคุณผู้ชม แค่จะบอกให้คุณผู้ชมรู้เห็นคนที่ยืนอยู่ข้างๆไหมคือ อึ้งทำอะไรไม่ถูกนี่นี่ชุดดำอะคือแบบเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ มาเกิดเหตุแบบใกล้ๆแบบนี้อะค่ะแล้วดูสิ เออ ฮะ เออ แล้วคนเขาก็ไม่รู้ไง
คืออะไร เนี่ยพอลาดไปรู้เลย แต่กลิ่นมันมาแล้วไง อืมโอ้โห นี่พอหลังจากเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะฝั่ง
คนเจ็บนอนนิ่งอยู่แบบนั้นนะคะแล้วจนมีคนเห็นแหละมาห้าม หลังจากก่อเหตุแล้วอุ้ยนี่ดูสภาพบาดแผลหน่อยค่ะคุณผู้ชม นี่ไงที่ผมบอกไง ตีดอกเนี้ยสลบเลยอะ โอ้ตีหัว ใช่หัวแตกแบบนี้นะ

แล้วลุงเมื่อกี้หนีไปถามว่าฝั่งนี้คนเจ็บคนนี้คือนายสมคิด
พลเมืองดีน่ะต้องรีบไปประถมพยาบาลเลยค่ะหัวแตก
กแล้วตามเนื้อตามตัวมันก็เลอะไปด้วยแบบเออสิ่งปฏิกูลกลิ่นเหม็นๆทั้งหลายแหล่เนี่ยนะคะทีเนี้ย รอบๆโอ้โห คุณผู้ชมขออภัยจริงๆอันนี้สำหรับใครที่ทานข้าวอยู่นะ พอมันไม่ใช่ภาพกล้องวงจรปิดแล้วมันเป็นภาพเหตุการณ์จริงน่ะไอ้พวกแบบว่าเออมันก็เรี่ยราดมันก็กระจายอยู่รอบๆเนี่ย ค่ะ เหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นเอะ โอ้ ย มื่อวานน่ะคุณผู้ชมช่วงเย็นๆหน่อยสี่โมงที่อำเภอพระสมุทรเจดีย์ที่สมุทรปราการค่ะ แล้วเมื่อวานนี้นะตำรวจไปไล่ดูกล้องวงจรปิด
คนที่ก่อเหตุเนี่ยคือลุงวินัยทองเย็นอายุหกสิบสองปีหลังจากที่ลุงก่อเหตุเสร็จแล้วเนี่ยกลับไปที่บ้านพักห่างจากตรงนี้ไม่ถึงโลค่ะคุณผู้ ชมตำรวจก็เลยไปกับผู้ใหญ่บ้านนี่อันนี้ตอนไปบ้านลุงนะลุงวินัยคนที่ก่อเหตุนะนะไปเกลี้ยกล่อมอยู่หน้าบ้าน จนลุงวินัยเนี่ยออกมามอบตัว แล้วพอถามเนี่ยถาอืมอืมมลุงลุงไปทำแบบนั้นจริงๆเหรอลุงบอกว่าเออลุงเนี่ยแหละทำเองนี่นี่นี่อันนี้คือลุง วินัยคนที่ทำนะคะซึ่งลุงอะบอก อืม
เห็นในคลิปน่ะคุณผู้ชมมันเป็นกิจกรรมทางเพศนั่นแหละค่ะรสนิยมทางเพศนั่นแหละ
แล้วพอมาล้อลุงวินัยขึ้นดิ
ขึ้นเพราะอะไรหนึ่งมันเป็นเรื่องที่ไม่ควรเปิดเผย
สองคือเลิกกับเมียไปแล้ว
แล้วสามคือมาล้อหลายรอบแล้ว

คือเขาไปรู้ได้ยังไงก็ลุงไปบอกเขาไม่ใช่เหรอ
ว่าลุงมีกิจกรรมทางเพศยังไงเปล่าลุงไม่ได้พูด
แต่เมียลุงคงเป็นคนปล่อยคลิป
ไอ้ฝั่งนั้นมันก็คงเห็นมันก็เอามาล้อลุง
แล้วรอบนี้ลุงโดนมาสามครั้งแล้วอะ
นี่รอบที่สามแล้วฟางเส้นสุดท้ายมันขาดผึงจนทนไม่ไหว
สางแค้นแบบนี้คุณผู้ชม
คนที่เห็นเหตุการณ์ค่ะคนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยก็คือลุงเนธ
เนธบอกว่าจริงลุงก็มานั่งเล่นตรงแผงพระนี่นะ
ก็ไม่ได้ไกลจากตรงนั้นหรอกได้ยินเสียงไง
ได้ยินเสียงแบบปึ๊กเป็นเสียงเหมือนกับใครโดนตี
แล้วหลังจากนั้นหันไปดูเอ้าฝั่งคนที่โดนตี
ก็เป็นคนที่มาส่องพระมาดูพระ
แล้วก็คนที่ก่อเหตุเนี่ย ลุงเนี่ยลุงวินัยเนี่ยก็เป็นเซียนพระอยู่แถวนี้นั่นแหละ อุ้ย
ตำรวจบอกว่าจริงน่ะมันมาจากเรื่องส่วนตัวแท้ๆ
นะเพราะทั้งคู่เขาก็เป็นเหมือนกับว่า
เป็นคนส่องพระดูพระเป็นเซียนพระด้วยกัน

ใช่แต่ก็แจ้งข้อหาลุงวินัยไป

และอาการฝั่งคนที่โดนตีโดนอื้อราดตอนนี้ก็คือก็ปลอดภัยแล้ว
เออคืออีกฝั่งหนึ่งอาจจะคิดว่า
ไอ้คลิปลับที่หลุดมามันเป็นเรื่องหยอกกันได้
แซวกันได้เล่นกันได้ไง